คุณเป๊กเปรมนัดกับคุณนิวนภาษรนิวจิ๋วเนี่ยค่ะ

คอนเสิร์ตชื่อมันเหนือมากตอนตะลุยนาซ่า
เสิร์ตก็ไปรีบกดบัตรกันนะคะวันศุกร์นี้
คอนเสิร์ตมี ยี่สิบแปด ธันวาแต่เรื่องที่ต้องถาม

แต่งงานเป็นผัวเมียมาตั้งนานเพิ่งลงรูปเซ็กซี่
เบรคฟัดอลังการสามีถ่ายให้
โอ้โหขนมปังใหญ่มาก

หรือว่าจะเร่งปั๊มลูกคะเนี่ยไปฟังสัมภาษณ์เลยค่ะ
อะไรมาเบียดอะไรมากระซิกกระซิกอะไรนะ

ส่งซิกอะไรหรือเปล่า พยายามอยู่
ยังไงคะคุณสามีว่าไงบ้างคะ โอ้โห อืมอิ่ม

อิ่มอาหารเช้าเพราะว่าผมถ่ายจากข้างบนไง

ไทยไปหลากหลายรูปมากถ่ายไปให้เยอะมาก

แสดงว่าเขาน่าจะแบบหิว

จริงถ้าถามว่าเราห่วงไหม